ไปดูที่สมุทรสาครกันหน่อยนะคะคนงานเก็บขยะเขาก็ไปทำหน้าที่ตามปกติ
ก็เดินเอาถังขยะเทใช่ไหมคะใส่รถขยะแล้วปกติแล้วเนี่ย
เขาจะต้องมีการแกะถุงพลาสติกทุกใบเพื่อดูว่าคัดแยกขยะอะไรได้บ้าง
ปรากฏว่าหนึ่งในถุงพลาสติกที่เขาแกะค่ะข้างในไม่ได้เจอขยะ
แต่ว่าเจอศพเด็กทารกอวัยวะเนี่ยยังครบถ้วนอยู่เลยนะคะ
แต่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นเด็กทารกในอายุคันประมาณสักห้าถึงหกเดือน
เนี่ยค่ะสภาพที่เห็นสีเขียวเนี่ยคือเสื้อนะคะ
แล้วก็ต้องขออนุญาตเบอร์ภาพที่เห็นว่าเบลออยู่นั่นแหละ
ก็คือศพของเด็กทารกตัวยังนิดเดียวเองค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
พันธุ์ตำรวจโทสมรภูมิสุโพสารวัตรสอบสวนสพเมืองสมุทรสาคร
ได้รับแจ้งว่าพบศพเด็กทารกอยู่ที่ถังขยะค่ะก็เลยมาลงพื้นที่ตรวจสอบ
ในที่เกิดเหตุมีรถขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าทรายจอดอยู่
และที่ช่องใส่ขยะด้านหลังรถก็มีถุงพลาสติกลายขาวดำข้างในมีเสื้อสีเขียวเปื้อนเลือด
ห่อศพทารกเพศชายอวัยวะครบถ้วนอายุคันน่าจะประมาณ ห้าถึงหก เดือนค่ะ
นายสะท้อนจันต่องวัยห้าสิบเก้าปีคนงานเก็บขยะของอบตท่าทรายเล่าให้ฟังนะคะว่า
เขาก็มาเก็บขยะในซอยเนี้ยตามปกติก็เทขยะออกจากถังใส่ท้ายรถ
แล้วก็แกะถุงขยะออกทุกใบดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรคัดแยกไปขายต่อได้อีกบ้าง
แต่พอแกะถุงพลาสติกลายขาวดำใบนี้ออกมาเนี่ยค่ะก็เห็นเสื้อสีเขียวเปื้อนเลือด
แล้วก็จ้าเอกับศพทารกเพศชายเลยถามว่าเขาตกใจหรือว่ากลัวหรือเปล่า
เขาบอกเขาไม่ได้กลัวนะคะแต่ว่าวินาทีที่เห็นศพเด็กทารกเนี่ย
สลดใจมากกว่าที่เด็กต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
เมืองต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าแม่เด็กทารกเนี่ยน่าจะเป็นสาวโรงงานนะคะ
อาจจะแท้งลูกหรือว่าทำแท้ง แล้วก็เอาลูกเนี่ยมาทิ้งเอาไว้ในถังขยะ ค่ะ
ตอนนี้กำลังตรวจหาหลักฐานแล้วก็กล้องวงจรปิดอยู่
จะได้หาตัวแม่ของเด็กให้เจอแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนศพทารกนั้นมอบให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาครรับดำเนินการค่ะ